เจอก่อนเลยกับความยิ่งใหญ่อลังการ
นี่คือการรำบวงสวงเข้าไปกันนะคุณ

คุณผู้ชมค่ะขอนแก่นเขามีงานประจำจังหวัด
เป็นงานศักดิ์สิทธิ์สุดอย่างที่บอกคือพิธีบวงสวงสิบสิ่งศักดิ์สิทธิ
คู่บ้านคู่เมืองขอนแก่นนะคุณผู้ชมที่มีการอัญเชิญมาประดิษฐาน
ภายในบริเวณสารหลักเมืองค่ะเนื่องในวาระโอกาสครบรอบฟังดีดี
ครบรอบสองร้อยยี่สิบหกปีนะพร้อมกับนางรำ
สี่หมื่นห้าพัน คนโอ้โห นี่เขาเกณฑ์กันมา
ที่พี่แจ๊คบอกว่าปิดเมืองก็ไม่ผิดคุณผู้ชม

นี่แหละค่ะ สี่หมื่นห้าพัน คนมาจากไหน

โอ้โห เห็น ไหมเห็นไหมนี่ ทั้ง
อำเภอในจังหวัดขอนแก่นมาร่วมใจกันประกอบพิธีกันอย่างเนืองแน่นคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยว่ากาดอกจันทร์ว่านี่คือรวมนางรำที่เยอะที่สุดในประเทศก็ว่าได้

คำว่าขอนแก่น
เป็นไงไม่ธรรมดาจริงขอนแก่นเขาเล่นใหญ่นะเนี่ยนะฮะ

แล้วก็เนี่ยอย่างที่บอกไปปีนี้ได้คู่รักหมอลำเงินล้านแอนอรดีและบอยสิริชัยค่ะ
มานำฟ้อนรำนะด้วยลีลาอ่อนช้อยสวยงามเนี่ยโอ้โหนะคะ

สร้างสีสันแล้วก็ความสนอกสนใจให้กับพี่น้องประชาชนที่มาในงานกันเยอะเลยค่ะ
เพลงในการฟ้อนรำนะเลือกมาเลยห้าเพลง

สาวอีสานรอรักน้องเป็นสาวขอ
รำกันทั้งเมืองสนุกสนานเต็มที่คุณผู้ชม
และอยากให้คุณผู้ชมดูการแต่งกายของนางรำหน่อย
นี่เป็นแบบชุดสวยบ่งบอกถึงอัตลักษณ์ของจังหวัดขอนแก่นได้อย่างดีเลย
นางรำคุณพี่ที่เป็นผู้หญิงนะสวมเสื้อสีเหลืองดอกคูณจ้า
เป็นผ้าสิ้นลายมัดหมี่สีเข้มห่มทับด้วยสบาย
ส่วนนุ่มเขาก็สวมเสื้อสีเหลืองดอกคูณเหมือนกัน
เป็นกางเกงขายาวสีดำผูกผ้าคัดเอวสวยงามอลังการคุณผู้ชมค่ะ
ต่างคนต่างมีความมุ่งมั่นเนาะตั้งใจจะมีส่วนร่วมในการฉลองครบรอบ สองร้อยยี่สิบหก ปี
จำนวนนางรำทั้งสิ้น สี่หมื่นห้าพัน คนจากทั้งหมด ยี่สิบหก อำเภอ
เชอรี่ก็ใส่สีเหลืองนะ
นี่จะบอกว่าเชอรี่เหลืองไหนเหลืองดอกคูณเหลืองขอนแก่น น้องเป็น
สาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน น

อลังการทั้งจังหวัดเล่นใหญ่จัดเต็มสุด
ลำเป็นกันทุกคนนะทั่วทุกอำเภอด้วย